คุณผู้ชมค่ะอยู่กันที่เรื่องสัตว์ค่ะ
พูดถึงเรื่องสัตว์เนี่ยพี่รัฐาพี่รัฐานี่เป็นมือปราบอสรพิษนะ
ที่แบบเก่งมากแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าพี่รัฐาจะเจองานยาก
ไอเรามองว่าเป็นงานยาก แต่พี่รัฐาบอกว่าสบายครับ
เอาพาดบ่าโอโอโออุ้มแบบนี้เลยค่ะ ครับ
โอ๊ยจังหวะที่มันหันมาแล้วก็อ้าปากแยกเขี้ยวใส่เหรอ
คือน่ากลัวมากอะคุณผู้ชม แล้วตัวอ้วนด้วยนะ
ตัวใหญ่มากนะเดี๋ยวจะเอาภาพเปรียบเทียบ

คือพยายามที่จะแบบเอาผ้าไปคลุม

นี่ขณะเห็นเป็นแบบแค่เงาดำนะ

พี่รัฐานี่เป็นผู้หญิง โอ้โห ใช่
จับมือเปล่าแล้วเดี๋ยวพาซ้อนมอเตอร์ไซค์

แบบขี่มอเตอร์ไซค์มือเดียวด้วยค่ะ
โอ้โหพี่รัฐานี่มันไม่ใช่หมาแมว

แล้วเหมือนกับจะกล่อมนอนเหมือนกับกล่อมลูกไง

ที่หน้าร้านแดงนวดเพื่อสุขภาพนะคะ
ตัวทองนี้มันจะเมื่อยอยากจะมาคลายเส้นหรือยังไงคะ

จังหวัดอ่างทองนะเจ้าของร้านนวดเนี่ยพี่แด

บอกให้พี่รัฐามานี่ใช้เวลาไม่นานเลยนะ
พอพี่รัฐาจับได้เสร็จแล้วปั๊บนะ
มัดปากแล้วก็แบกขึ้นบ่า
นี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปแล้วแล้วคุณคิดดูสิ
ต้องถ่วงน้ำหนักนะไอ้ตัวเงินตัวทองนี่มันก็หนักอยู่
นักข่าวของเรานะขี่รถตามขับรถตาม

ว่าแบบพี่รัฐาสุดท้ายพอเอาตัวเงินตัวตัวทองไปแล้วอะ
พี่จะไปปล่อยที่ไหนระหว่างทางมันมีดิ้นด้วยนะ
เพราะว่าถุงทุกอย่างก็คลุมหน้ามันอยู่อะค่ะ
แล้วพอพี่รัฐาเขาขี่รถไปเรื่อยหาป่าธรรมชาติ

จอดมอเตอร์ไซค์ลงข้างทางแก้เชือกแดงนี้ที่มัดเอาไว้ก่อน

แล้วสะกิดเรียกมันเออตวัดให้มันตวัดหางสะบัดหางทีนึง

แต่แต่อันนี้ภาพฟรีสไว้ทำไมนะคะ

เอาบาร์ลงให้อีกคุณผู้ชมให้ดูทะเบียนรถค่ะ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของพี่รัฐา